ช่วงนี้เนี่ยว่าแม้อากาศมันแปรปวนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก
โอ้โหคุณโอ้แม่เจ้าลุกเป็นไฟค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เพราะว่าอะไรนะคะเจ้าตัวเนี่ยขยันอวดซิกแพคซะเหลือเกิน
ไม่ว่าจะเป็นอิริยบทริมทะเลบ้างล่ะในยิมบ้างล่ะ
มอร์นิ่งยามเช้าบ้างล่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ต้องถือว่าเป็นการโพสต์เรียกงานนะคะ
เพราะหลังจากนั้นงานอวดหุ่นก็เข้าแบบรัวเลย
ในวันที่เราแก่ตัวลงไปรูปร่างเราอาจจะไม่ได้น่ามองแบบนี้หรือเปล่า
หรือเราอาจจะไม่ได้ฟิตแล้วเพราะฉะนั้นในวัยที่เราโชว์ได้เราต้องรีบโชว์ครับ
หลังจากที่เรามีรูปร่างที่ดีผมรู้สึกว่าอย่างบทละครไงครับ
หรือผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสนุกกับการกำกับให้ผมแบบว่า
เซ็กซี่บ้าง มีฉากถอดบ้าง แต่ว่าก็ไม่ไม่เจอคอมเมนต์แบบโหดร้ายน่ากลัวไม่มี
ส่วนมากเขาก็จะแบบชมว่าเออดีดูดี
จะโรคจิตกว่าเขาอีก ผมลงรูปถอดเสื้อขนาดนี้ อ้าวอย่างนี้ก็แสดงว่า direct message ไปหาได้เลยทีนี้นะคะ เอาให้ได้คุณผู้ชม เออ เดี๋ยวนี้นะนักแสดงนะเขาไม่ได้หน้าหล่ออย่างเดียว ว้ายไปชี้ผมให้ กระรอก
นะต้องหุ่นแน่นหุ่นกล้าม ใช่ค่ะสุขภาพ เออเนี่ยแหละเทรนด์นี้กำลังมา คุณผู้ชม